ยิ้มปรี เธอว่า เต้นเต้นเต้นกันไหมลุง

นะ ดิ้นดิ้นดิ้นกันไหมลุง

ดิ้นดิ้นดิ้นกันไหมลง

ดิ้นดิ้นดิ้นกันไหมลุง

อารมณ์แบบนี้นะครับสวัสดีทั้งสองท่านเป็นอย่างมาก

นี่คือถามถาม ถามตัวเองถามตัวเอง

เพราะว่าจะชวนคุณผู้ชมมาดิ้นกันหน่อย

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครับ
โอ้โหพอดีตรงเป๊ะวันนี้

วันนี้จะพาไปดูเรื่องหวาดเสียว

ต้องเชิญชมได้เลยครับ

ดูภาพนี้แล้วก็หวาดเสียวนะครับ
การทำนั่งร้านอยู่กลางทะเลลึกครับคุณผู้ชมครับ

รับรองว่าลึกแน่นอน

แต่ที่แน่หวาดเสียวครับ
หวาดเสียว เครื่องบินลำนี้มีชื่อว่า
ฟิตครับจอดได้กลางทะเลใช้
ค่อยๆร่อนลงร่อนลงมีเกตจอดอย่างดีครับคุณผู้ชม

ขึ้นบกได้เลย

หาวิธีการที่จะเดินทางให้เร็วกว่าเดิม

ประดิษฐ์ขึ้นมาครับหรือไปรบกวนสัตว์ต่างๆอย่างนกกระจอกเทศ
นี่เอาล้อสเก็ตล้อเดียวก็มาน้องหมาก็ลาก

แม่แต่ละคนคิดได้อย่างไรนี่ครับ
เสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย
เจ้ารถด่วนหรือหนอนไม้ไผ่ที่เป็นเมนูยอดฮิตของผู้คน

ตัดต้นไม้ไผ่มีดฟันตัดเข้าไปตัดเข้าไป
แล้วก็ได้พบหนอนไม้ไผ่นอนอยู่ในนั้นนะครับ
ดิ้นยั้วเยี้ยไปหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
จะทอดจะปิ้งจะย่างจะคั่วได้เลยครับ
ถ้าเป็นแบบนี้นะ ทิดเป้ขอบอกคำเดียวว่า
อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ แม่เห็นหนอนรถด่วนแล้วน้ำลายไหลทันทีนะครับคุณผู้ชมอย่ากินดิบนะครับกิน
มีปัญหาวิ่งไปแล้วไม่ใช่นะครับอันนั้นมันรถด่วนนะ

สีสันข่าวเช้าไทยรัฐหมดเวลาแล้วครับคุณผู้ชมครับ

สวัสดีครับ